ภารกิจจริงมีสามชิ้นนะฮะ

สองกู้และสามก็คือการส่งกลับ

เราปฏิบัติการระดับที่สองกับที่๓

ส่งให้กับโรงพยาบาล

แล้วนะครับ ในการปฏิบัติ

ที่เราบอกว่าเราส่งเจ้าหน้าที่เทคนิค
ที่เป็นผู้ดำจากต่างประเทศ

คอยประสานงานคอยจัดระเบียบต่าง

ปฏิบัติงานจริงนะครับกลับเรียนว่า

ประมาณเก้าสิบกว่านาย

หมดนะฮะ อีกประมาณสี่สิบนายนะครับเป็นนักดำน้ำจากของไทยนะครับ

นะครับที่ได้เข้าไปพาน้องออกมา
การพาน้องออกมาผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงเห็นทางทีวีแล้ว
ก็ เอาน้องเขากอดไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ออก
ตามสภาพที่ใส่หน้ากาก

แล้วก็มีการหายใจโดยหายใจแบบปกติได้

ผมเชื่อว่าผู้สื่อข่าวหรือนักประกาศหลายท่านก็คงอธิบายไปหมดแล้วนะครับ
แต่ขอยืนยันว่า เราคาดการณ์ว่า

เราจะเห็นคนแรกที่ออกมาประมาณสามทุ่ม หรอครับ
เราจะเห็นคนแรกที่ออกมาประมาณสามทุ่ม
แต่ปฏิบัติการวันนี้ประสบความสำเร็จมากกว่าที่คาดนะครับ
น้องคนแรกออกมาผ่านโถงของถ้ำและพ้นถ้ำ
ตอนประมาณ สิบเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ สิบเจ็ดสี่ศูนย์
แล้วก็น้องคนที่สองออกมาในประมาณสักสิบกว่านาทีหรือยี่สิบนาทีถัดมา
เราก็ส่งไปเชียงรายประชานุเคราะห์รอบแรก

ข้างหน้านะครับเรียบร้อยส่งไปเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ

สองคนหลังคือลำดับที่สามกับลำดับที่สี่
เรา ออกมาประมาณ สิบเก้าสี่สิบ กับ สิบเก้าห้าสิบ
คนสุดท้ายเมื่อกี้รถที่วิ่งออกไปก็ส่งเชียงรายประชานุเคราะห์

เพราะฉะนั้นถือว่าสี่คนออกจากพื้นที่ที่เราดูแลแล้ว
เรากู้ภัยได้สี่คนแล้ว แล้วเราก็ส่งกลับไปได้สี่คน
ถือว่าเป็นความสำเร็จในการปฏิบัติการวันนี้อย่างยิ่ง

ทุกฝ่ายที่เข้ามาร่วมกันให้ข้อมูลการปฏิบัติการของทุกฝ่าย
ทุกด้าน วิทยาการสูบน้ำสภาพอากาศสภาพหมอที่ไปประเมินสุขภาพของน้องเขา
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องประเมินอย่างมั่นใจว่าวันนี้ปฏิบัติการเราจะทำได้
แล้วเราก็ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จนะครับ

จะมีคำถามต่อมาว่า แล้วจะปฏิบัติการอย่างไรต่อ นะครับ
ผมขอตอบเลยจะได้ไม่ต้องตอบคำถามตรงนั้นนะครับ
จะปฏิบัติการต่อไปได้ก็ต่อเมื่อมีความพร้อมถัดไปนะครับ
คงจะให้เตรียมความพร้อมในไม่ช้านี้นะครับ
เพราะว่าอะไรครับถังออกซิเจนระบบต่าง เลย
วันนี้ใช้ไปหมดแล้วอุปกรณ์ที่อยู่ในถ้ำนะฮะ
ต้องไปโรยใหม่ทีมที่จะโรยพร้อมปุ๊บก็จะโรยทันทีนะครับ
ถามว่า operation ถัดไปจะมีได้เมื่อไหร่
คงตอบตัวเลขตรงไม่ได้นะครับ
แต่อยู่ระหว่างประมาณสิบกว่าชั่วโมง
ไม่เกินยี่สิบชั่วโมงประมาณนั้น
แต่ต้องดูสภาพเหมือนที่ผมบอกนะครับว่า
เราก็จะโอเปอเรชั่นต่อไปทันทีโดยเร็วที่สุดนะครับ
สิ่งอันหนึ่งที่ต้องขออนุญาตจริงๆก็คือว่า
ทุ่ม ตอนนี้เราเรียกทุกทีมมาประเมินสถานการณ์ในวันนี้นะครับ
ไม่ว่าจะทีมส่งกลับรถทุกคันฮอทุกลำนะครับ
จะมานั่งพูดคุยกันว่าเราปฏิบัติวันนี้เป็นอย่างไร

การปิดการจราจรตรงไหนต้องปรับแก้ไหม

ทีมเมดิกหรือทีมหมอ ทุกคนก็จะต้องเตรียมหมดว่า

เดี๋ยวทีมหมอก็ต้องประชุมกันนะครับ
ทีมขนส่งจากถ้ำขึ้นมาก็ต้องประชุมกันว่า
ในการส่งขึ้นมามีอุปกรณ์อะไรที่วันนี้ใช้

จะมีการประเมินทั้งหมดทุกทีม
รวมทั้งทีมบริหารจัดการด้วยทั้งหมดนะครับ
ทีมตำรวจทีมบริหารจัดการทั้งหมดเลยนะครับ
เราจะประชุมแยกทีมกันตอนสามทุ่มวันนี้
ก็ขออภัยที่ไม่สามารถที่จะตอบคำถามอย่างยืดยาวได้
แต่ยืนยันว่าเราสามารถช่วยน้องหรือหมูสี่ตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมถือว่าเป็นผลงาน ชิ้นบนเด็ดของทีมปฏิบัติงานทุกทีม
ที่ช่วยกันอยู่ที่ถ้ำหลวงนะครับ
เราวันวันหนึ่งเรามีคนปฏิบัติงานหลายพันคนทุกทีมวันนี้ทุกคนดีใจหมดนะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่มีคนฝากมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกคน
ที่ยอมสละเวลายอมสละพื้นที่ ยกพื้นที่ให้กับพวกเราในการปฏิบัติงานวันนี้
ว่าวันนี้ราบรื่นมาก ในการขนส่งรถจาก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
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยให้กำลังใจกับพวกเรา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

ชีวิตออกจากถ้ำหลวงนะฮะ ยืนยันสี่คน นะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนที่เหลือนะคะยังอยู่จุดเดิมท่านผู้ว่านโรงศักดิ์บอกแบบนี้นะคะ
แล้วถ้าถามว่าปฏิบัติการครั้งต่อไปจะเริ่มเมื่อไหร่ยังตอบไม่ได้

เพราะต้องรอทุกอย่างให้พร้อมก่อนเพราะว่าอุปกรณ์ตอนนี้ใช้ไปหมดแล้ว
ออกซิเจนหรือว่าอุปกรณ์ต่างเดี๋ยวจะมีการประเมินกันอีกที

ก็สิบสามคนตอนนี้ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
คนเท่ากับว่าเหลืออีกเก้าคนอยู่ที่จุดเนินนมสาวนะครับ